เปิดปากกับภาคภูมิ เราอยากจะรู้ว่าปลอมแปลงเอกสารนี้มันไม่มี
ความผิดเลยเห รอ ใช่ทางอาญาไง ใช่ก็มาร้องสื่อหมอปลาอะไรอย่างเงี้ ยอืม เงียบ หกสี่อะค่ะ แล้วนี่ก็ ปีหนึ่งแล้ว อืม ทำเรื่องร้องทุกข์ร้องอะไรเป็นสำนวนคดีอะค่ะ มันก็นานเงียบมาก ทางอาญาอะไร เราก็เลยมาแจ้งความ อ่า มาแจ้งความก็เงียบหมายถึงว่า เออ แจ้งความเมื่อปีไหน อืมอืม นา อ่าจะปีละ อืม คือเราก็ไม่อยากให้มีผู้นำชุมชนแบบนี้ ใช่มันเป็นคดีที่ตัวอย่างอะ
เยื่องอย่างไม่ดีอะ ฝากถึง นายอำเภอ อดีตนายอำเภอนะ ที่อยู่ที่ท่าวุ้งเนี่ย เปลี่ยนถึงสองสามคนแล้วเนี่ย

กันอันยังไง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปขอหลักฐาน คุณก็ไม่ให้ เอ๊ะมันคืออะไร
หรืออาจจะเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ว่าผู้ใหญ่คนนี้ เป็นลูกน้องนักการเมืองสสกับสจ
ถ้าเป็นแค่ผู้ช่วยสองคนผมอาจจะฟังได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่มันมีชาวบ้านมันมีกำนัน
กำนันเนี่ยเป็นสายผู้บังคับบัญชากำนันกล่าวอ้างกับผมว่ากำนันก็โดนว่า
เขาไม่ใช่คำว่าโดนว่าด้วยเขาใช้คำว่าโดนด่าถ้าเรื่องนี้ไม่ได้ข้อยุติ
อีกสามวันผมจะไปที่จวนไปที่ผู้ว่าถ้าผู้ว่าบอกไม่มี
ข้อสรุปเดี๋ยวผมไปที่รัฐมนตรีมหาดไทยถ้าไม่มีเดี๋ยวผมไปที่สภา
ผมจะเอาเรื่องนี้ให้มันรู้ว่าชาวบ้านต้องได้ความเป็นธรรม
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้มีอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
สองคนนะครับมาร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรม
หลังจากที่ไปร้องเรียนมาหลายหน่วยงานคดีไม่คืบหน้า
เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวสีแล้วก็ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์
วันนี้ผมก็เลยเชิญมาพูดคุยกันเพราะว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคนนี้บอก
อยากเปิดปากอยากเปิดใจอยากเปิดความจริงเหลือเกินเรื่องราวความเป็นมาก็คือตอนที่เป็น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้กับผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะฮะ อยู่ที่หมู่สี่ตะบนมุจลิน
อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีเนี่ย ถูกหักเงินเดือนไป ผู้ใหญ่บ้านหักเงินเดือนไป
จากนั้นถูกเอารายชื่อประชาชนไปยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่ง แต่ถอดถอนไม่สำเร็จนะฮะ
เขาก็ไป แจ้งไปฟ้องไปอะไรกัน แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหมดวาระไปก่อน
ผู้ใหญ่บ้านนี่อายุถึงหกสิบนะฮะตามอายุจริงนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านอายุประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบ
แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวาระแค่ห้าปีเขาเป็นกันมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นะครับ
ทีนี้พอมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยฮะเรื่องถูกหักเงินเดือนตอนที่ทำงานกันอยู่
เรื่องเอ๊ะไปเอาบัตรประชาชนมาปลอมแปลงเอกสารจะมาถอดถอนเขาออกจากตำแหน่งได้ยังไง
ก็ไปแจ้งเรื่องแจ้งราวเป็นคดีความกันมาแต่คดีไม่คืบหน้าเลย
ไปร้องขอความช่วยเหลือกับหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลนี่วันนี้ไปที่อำเภอกัน
คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็ไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งเราต้องฟังทางผู้ใหญ่บ้านเขาด้วยนะครับ
เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะฮะผมก็ต้องฟังข้อมูลทั้งสองฝ่าย
เมื่อสักครู่นี้ ผมโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านบอกกำลังติดภารกิจอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวจะลองต่อโทรศัพท์ใหม่แต่มีเสียงที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
ถ้าไม่ได้คุยเดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง
แขกรับเชิญกับผมที่รายการนะครับวันนี้สี่ท่านด้วยกันนะครับ
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองท่านนะครับ
คุณสุกัญญาเท้าพินหรือว่าคุณเก๋
อีกท่านหนึ่งคุณลำพาคำเทศหรือว่าคุณพานะครับ
และแน่นอนครับหมอปลามือปราบสัมภเวสี

ส่วนนี้คือคุณเก๋นะครับคุณสุกัญญาพี่ลำพา
ค่ะอ้าวเรื่องราวเป็นยังไงกัน

โหดูท่าทาง เกิดอะไรขึ้น

คือผมผมแค่สมมุติแต่คือเหมือนว่าท่านเนี่ยน่าจะ

ก็คืออยากให้ท่านเนี่ยอธิบายขั้นตอนการตรวจสอบการตั้งข้อกล่าวหาการสืบสวนสอบสวน
เพียงแค่นั้นแต่ก็เราพูดกันสามครั้งเหมือนจะไม่เข้าใจกัน
ก็มันต้องยุติการพูดคุยเราก็ต้องทำเพื่อประชาชนให้รู้ว่า
ถ้าเราไม่สามารถจะทราบข้อมูลความเป็นจริงได้อย่างนี้
ประชาชนต้องต้องทราบฉะนั้นหน่วยงานอะไรที่มีสายบังคับบัญชาเหนือไปเราก็ต้องไปติดตาม
เดี๋ยวค่อยมาไล่กันหมอปลาวันนั้นก็พาไปหาตำรวจด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เห็นระยะระหว่างโรงพักกับอำเภอเนี่ยมันต้องเดินทางแบบไปดาวอังคารพี่

ทำไมฮะ เพราะเอกสารยังไม่ถึงเลยตั้งแต่ปีหกหก
หมายถึงเขาไปแจ้งความเอาไว้เรื่องปลอมแปลงเอกสาร ที่ว่าจะไปถอดถอนเขาถูก ต้องพี่
ครับก็เลยไปพิสูจน์ว่าระหว่างอำเภอกับ ตัวของโรงพักเนี่ยมันอยู่ห่างกันกี่กิโล
ไกลมากเลย ใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบ

มันไกลจริงๆพี่ตั้งแต่ปีหกสี่ตอนนี้เอกสารยังมาไม่ได้
คือตำรวจบอกว่าไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องขอเอกสารจากทางอำเภอท่าวุ้ง

จริงพี่มันเดินทางไกลเหลือเกิน
ผมว่าเต่าเดินทางช้าแล้ว

เอา เดี๋ยวกลับมาใจเย็น
เย็น เดี๋ยว คุยกันทั้งสองท่านก่อนนะฮะ

คนต้นเรื่องของเหตุการณ์ต่างที่มาร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมกัน
มันเกิดอะไรขึ้นลองเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกันตั้งแต่ปีไหนฮะ

ตอนที่สมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน

ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะผู้ใหญ่สุรีรัตน์

ผู้ใหญ่บ้านลงสมัครก็มีผู้ช่วยสองคน

หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ

ไหนบอกเขาเขาไปหักเงินเดือนเรามันยังไงกัน

คือเรื่องเงินที่หักเงินเดือนเนี่ยค่ะ

มันมีประมาณสามเดือนถึงจะออกมา

ปีนั้นที่เราเป็นมันได้เดือนครึ่งอะค่ะ

แล้วกำนันก็จะใช้สารวัตรคือ

เอาเป็นว่าไอ้เงินที่ไอ้เงินซองเนี้ย

ผู้ใหญ่ก็ได้ซองมารวมทั้งเงินเดือนผู้ใหญ่ด้วย

แล้วได้เท่าไหร่ ได้เศษอะค่ะ ได้แค่เศษเขาหักไว้เดือนแรกเลยห้าพัน สองพันห้า ไม่ถึงดีเพราะว่าโดนหักค่าน้ำค่าอะไร
ชาวพนักกิจหมู่บ้านอะไรก็เหลือกันสองพันกว่าบาท

คนละห้าพันผู้ใหญ่บอกว่าอะไรว่ายังไงฮะทำไมหักไปห้าพัน บอกกับหนูว่าหนูเสียไปเยอะแล้วหนูต้องหักหนูต้องเอาพวกแก เนี้ย เสียร่วม เสียเสียอะไร
ทำแบบว่า ช่วยกันทำหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าช่วยกันนะคะ แล้วให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาบอกว่า
เขาจะไม่เอาเงินหนูเลยห้าหมื่นค่าตำแหน่งแต่สรุปมาพอเงินเดือนมันออกมันตกเบิกใช่ไหมคะเขาก็หักเอาเลยหนูมันเป็นเป็นว่าจำยอมอะค่ะ จำยอมที่ต้องให้หัก ค่าตำแหน่งอะไร
ค่าตำแหน่ง คือก็รู้รู้กันนะคะ เป็นที่รู้กัน คือในในวงการเป็นที่รู้กันนะคะเป็นที่รู้กันก็ทุกคนจะต้องรู้ว่าเป็นที่รู้กันนะคะว่าต้องเสีย รู้รู้กันอยู่เป็นที่รู้กันค่ะ ผมผมไม่รู้คือคืออะไรมัน คืออะไรพี่

ให้กับผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้หรอก็เป็นที่รู้กันแบบนั้นแหละค่ะนั่นแหละเป็นที่รู้กัน
ของวงการของวงการเนี่ยค่ะ เอาเอาบางที่ก็แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวที่อื่นที่เขาไม่ได้ปฏิ
บัตรอะไรเดี๋ยวเขาจะเสียหายไปด้วยเอาเป็นว่า
คนนี้บอกว่าผู้ใหญ่บ้าน ที่เราทำงานด้วยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้เขา เขาบอกต้องเสียเงินค่าตำแหน่ง ก็เลยต้องหักเงินเดือนเรา โดยมียอดทั้งหมดคนละห้าหมื่นเหรอ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องให้เขาอะ หักเป็นแต่ละเดือนเลยหักแต่ละเดือน แล้วหักไป อ่าหักไป

มีค่าใช้จ่ายเยอะเขาก็ขอหักหมดเลยนะเดือนนี้ขอหัก

ตัดปัญหาไม่ให้ทะเลาะกันคือว่าแยกซองใครซองมันไปเลย คือปกติรวมมาในซองเดียวกันแล้วผู้ใหญ่บ้านคุณไปให้ผู้ช่วยสองคนของคุณเอง พอไป ใช่ค่ะ
กำนันกำนันก็เลยบอกเอางี้เดี๋ยวแยกซองให้เลย ใช่ไหม ค่ะเขาพูด ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดแบบไม่ได้ว่าไม่คำหยาบนะกู คำว่ากูเนาะ เออเดี๋ยวกูแยกซองให้เลย มันจะได้ไม่ทะเลาะกันอีก อะไรเงี้ยแยกจริง ค่ะ ตั้งแต่นั้นครบค่ะ ครบมาเขาก็ไม่ ถามว่า หักอีกไหม เขาบอก ไม่หัก มก รา อ่า อ่า แล้วแยก แล้วแยกจริงไหม แล้วแยกแล้วได้ ครบไหม แยก ได้ครบ แล้วเขาก็ไม่หักหนู ถาม ว่าเขาหักไหมเขาไม่หัก ตั้งแต่ เดือน เดือนสิ้นเดือนมกราเลิกหัก ตั้งแต่ เดือนไหนครับที่ไม่หัก ก็มกราหกหนึ่ง อ่ามกราหกหนึ่งเพราะฉะนั้นตั้ง ใช่ค่ะ ใช่
แต่ ช่วง เดือนแรกที่ถูกหักคือเดือนอะไรนะ เป็นใหม่ๆเลยอะเป็นแรก ประมาณเดือน เมษาน่ะมันตกเบิกสองเดือนนั้นน่ะ ประมาณมิถุนาหก แต่ว่าแต่ว่าเมษาเมษาพฤษภาเนี่ยมันตกเบิกมาแล้วแล้วมาเริ่มหักแต่มันก็คือเงินเดือนของเมษานั่นแหละ ก็ว่าเมษาหกสิบเริ่มถูกหัก แล้วมกราหกหนึ่งไม่หักแล้ว แล้ว มันก็เลยกลายเป็น ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทางนี้บอกว่าผู้ใหญ่บ้านก็ไม่พอใจก็เลยไปยื่นเรื่องถอดถอนออกจากตำแหน่ง โดยใช้วิธีอะไรฮะ ใช่ใช่ค่ะ โดยวิธีใช้ให้ผู้ช่วยคนหนึ่ง คือลำพาไปเอาลายเซ็นเอ้ยไปเอาบัตรประชาชนของชาวบ้านมาแล้ว พอมาถึงบ้านก็บอกว่าไปทำการเกษตรแล้วพอถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านปุ๊บ เขาก็เลยบอกว่า ช่วยเซ็นให้ว่าเอานางสุกัญญาสุวรรณ
อก เราก็เซ็นเซ็นเซ็นเซ็นเซ็นแล้วก็นึกว่าอ้าว แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะตุ้มเราก็วางอย่างนี้เนาะไม่ต้องทำไปถึงขั้นนี้ก็ได้ ผู้ใหญ่บ้านค่ะเรา พูดกันแบบภาษาชาวบ้านค่ะ ชื่อตุ้มใช่ค่ะอันนี้บอกว่าไม่ต้องทำก็ได้ทำไมอะแกกลัวมันเหรอจะเอามันออกอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยถ้างั้นพี่ไม่ทำอืม ตุ้มคือ อ่า ชื่อเล่นชื่อเล่นผู้ใหญ่
ก็เกิดการมีปากเสียงกันตรงนั้นแล้วหนูก็เลยกลับบ้าน เราเราก็เลยกลับบ้านพอเนี้ยเอกสารตัวเนี้ยมันอยู่บ้านผู้ใหญ่ แต่มันกลับกลายไปอยู่ที่อำเภอ ตอนนี้มันอยู่ที่อำเภอแล้วตอนนั้น น่ะแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเพราะเราไปค้าขายทุกวันทุกวัน ก็เลยว่า อ่า
พอนี้ไปไปยื่นเรื่องที่อำเภอ ก็เอกสารนั้นไปอยู่ที่อำเภอแล้วพอเขาร้องปุ๊บเอกสารตรงนั้นก็อยู่นั่นแต่บางส่วนที่ปลอมแปลงเอกสารไม่ได้ทำค่ะ แต่อีส่วนเนี้ยที่เราทำเนี่ยเราคือของเราเรายอมรับว่าเราทำแต่อีกส่วนที่ว่าผู้ใหญ่ปลอมแปลงอะ เราไม่ได้ทำ อ่าแล้วถูกหักสองคนแล้วก็ไปฟ้องกำนัน

รวมเอกสารเงี้ยร้องไปที่อำเภอขอความเป็นธรรมอะไรเงี้ย ส่วนห นึ่ง ใช่ เขาไม่ได้แจ้งอย่างนั้นเลยก็มี ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ ได้เ ขาไม่ ได้แจ้งอย่างนั้น เขารวบรวมเพื่อจะไปลงทะเบียนเรื่องการเกษตรอย่างนั้นใช่ ไหมเท่า ที่เขาได้รับแจ้ง ทางอำเภอก็เลย ยุติเรื่องเอาไว้ ไม่ ถอดถอน ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็ลงสอบสวนค่ะ ทำทำเขาเรียก อืมแล้วยังไงก็
ว่าทำมีไปรษณีย์ให้มา ถึงชาวบ้านอะร้อยยี่สิบแปดคนอะ ให้ผู้ใหญ่บ้านเอาไปที่อำเภอค่ะ สรุป ทางผู้ใหญ่บ้านอะเอาคนไปไม่ได้ และฝ่ายปกครองอะเขาก็ต้องลงมาพื้นที่เอง ลงมาแล้วตอนนี้เขาก็สรุปเขาได้คำตอบหมดแล้วคือว่าผู้ใหญ่บ้านอะเขาเอาส่วนหนึ่งมันเป็อืมครับ อืมนในการใช้การ
เกษตรสำเนาบัตรประชาชนชาวบ้าน ใช่ไม่ใช่เพื่อถอดถอนเราเพราะว่าทำให้ปากคำของชาวบ้านเขาอยู่ในอันนี้หมดแล้วค่ะ ที่ฝ่ายปกครองอะค่ะ ไม่ใช่เพื่อถอดถอนเรา หลังหลังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเดือนอะไรฮะที่ที่ไปจบเรื่องตรงนั้นก็ยังปีหกหนึ่งอยู่ใช่ไหม ในช่วงปีหกหนึ่งใช่ไหมที่มี ใช่ค่ะ

มีเรื่องเพิ่มเติมคือหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านก็ให้สัมภาษณ์นะฮะบอกว่าความจริงแล้วไม่ใช่นะไอ้ที่หักมงหักเงินนะค่าตำแหน่งอะไรไม่ใช่หรอก ไปติดน่งติดหนี้เขาอยู่

พักกันครู่เดียวฮะ เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะเมื่อสักครู่ฟังในมุมของอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองท่านแล้ว ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลมุจลินอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะฮะก็คือผู้ใหญ่สุริรัตน์ช่วยบุญอยู่กับผมทางสายโทรศัพท์นะครับจะได้สอบถามกันจะได้ฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยสวัสดีครับผู้ใหญ่สุริ

ช่วงเลือกตั้งหาเสียงเนี่ยก็เลยต้อง

๓๐๐๐บ้าง๒๕๐๐บ้าง๕๐๐๐ไปเลยเพราะเราต้องไปค้าขายกับพี่มะลิ
คุณเก๋เขาบอกเขาแจ้งความเขาไม่ยอมความแน่นอนเขาจะเดินหน้าให้ถึงที่สุดตรงนี้ผู้ใหญ่ว่ายังไงฮะ ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเอกสารนั้นก็ไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรเพราะว่าทางอำเภอตัดสินว่าทำอย่างนี้ไม่ได้เราก็เลยไม่ได้เอาไปยื่นถอดถอนผู้ช่วย ค่ะ อืม ครับ อ้าวอีก เรื่องหนึ่ง พี่ลำพาเนี่ยเขาบอกเขาต้องการคำขอโทษจากผู้ใหญ่สุริรัตน์มากล่าว หาว่าเขาติดหนี้เงินกู้อะไรพวกนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหเขาอับอายไปถึงญาติพี่น้อง เรื่องอะไรคะ

ให้เขามาขอโทษเลยค่ะไม่ขอโทษหนูจะฟ้องกลับค่ะเพราะหนูไม่เคยกู้เอาหลักฐานมา ค่ะ เอาหลักฐานมาเลยผู้ใหญ่มีหลักฐานอะไรออกมาเลย ว่าหนูกู้เงินเขา ถ้าไม่มีหลักฐานฟ้องค่ะ ให้ทนายไพศาลฟ้องกลับค่ะ กองทุนมีค่ะกองทุน เงินล้านค่ะของหมู่บ้าน ค่ะมีทั้ง คู่ค่ะ ไม่ เคยยืมอ่า อุ้ย อือหืออ้าว เงินกู้กองทุนอะไรนะ ของ หมู่บ้าน มีทั้งคู่ มีมีเขาไม่ให้ ผ่อนค่ะ ใช่เขาไม่ให้ผ่อนค่ะฟ้องคืนศาลขอเขาผ่อนเขาไม่ให้ผ่อน ไม่หนี แต่รับใช้ ใช่ รับ ใช้ใช่ ส่งคนมาบอกว่าจะยึดบ้านเราอย่างนั้น ไม่ได้หนี ไม่ กำลังกำลังดำเนินการอยู่ ไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรอย่างนั้นเลย อ้าวอืมอ้าวที่เหลือผู้ใหญ่บอกก็ไม่ยอมเหมือนกันสิ่งที่เรียก กำลังอยู่ใน กำลัง ดำเนิน การใช่ค่ะ
ร้องอะไรจะขอเงินคืนจะฟ้องเรื่องไปปลอมแปลงเอกสาร ก็ ก็เดินหน้ากันไปใช่ ฟ้อง เดิน หน้าค่ะ เดินหน้าเดินหน้าคดีต่อไปค่ะขอให้หมอปลากับทนายไพศาลช่วยเดินหน้าต่อไปค่ะ อะหมอปลาทนายไพศาลเอาไงดีเนี่ย วันนั้นไปทั้งอำเภอทั้งโรงพัก อืม นายอำเภอบอกเพิ่งย้ายมาเหมือนกัน คือเอาไงดีพี่ผมไปที่อำเภอเนี่ยผมก็ พี่เขาพูดอะไรก็ได้นะครับเขาจะว่าเพิ่งย้าย แต่ที่ผ่านมาเนี่ย อืม
มีกี่คนแล้วแล้วแล้วแล้วได้ทำไหมและที่สำคัญนะผมงงมากเลยอะ พอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาพยายามที่จะไปอธิบายให้สื่อฟัง เขาพยายามใช้อะไรไม่รู้ปิดปากไม่พูดนี่คือประเด็นที่สำคัญว่าทำไมข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยมันถึงพูดไม่ได้เขาเขาก็มีปากทำไมคุณไม่ให้เขาพูดบ้างเขาพยายามพูดให้สื่อเข้าใจนะ
แต่เขาพยายามไม่ให้พูด และประเด็นที่สองมันก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอะไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบขยิบตาใครไม่รู้อะ ขยิบตาเพื่อไม่ให้อีกคนพูดอะ ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นป่วยหรือเปล่าถ้าป่วยรีบไปหาหมอนี่ที่ขยิบขยิบตาน่ะนึกว่าผมไม่เห็นเหรอ อืม ประเด็นหลักๆของสองคนนี้เขาคือเรื่องอะไรฮะที่ที่คนที่เป็นแบ่งเป็นกี่คดีแบ่งเป็นกี่เรื่องที่เขาต้อง มาแจ้ง ความร้องขอความเป็นธรรมต่างๆเนี่ย คืออย่าง นี้ ประเด็นหลักๆ

เขาไม่รู้ขั้นตอนว่าลงโทษกันยังไงเพียงไรเราไม่ได้เชื่อเขาเราเนี่ยต้องฟังความสองด้านเราก็ยังทางนี้เขามาร้องทางนั้นเราไม่ได้ฟังเขาเขาไม่ได้ชี้แจงเรา
ก็เลยไปที่อำเภอเพื่อไปตามข้อเท็จจริงว่าเอ้ยบทสรุปเรื่องนี้มันเป็นไงถ้ามันเป็นแค่คนสองคนหรือกำนันอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่งแต่ถ้ามีชาวบ้านด้วยมีเรื่องเอาบัตรประชาชนไปใช้จริงหรือไม่อย่างไรเราไม่รู้เราไปถามที่อำเภอจนเกิดภาพเหตุการณ์ใน
ข่าวมาว่าผมก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของอำเภอไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนายอำเภอหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเราก็พยายามถามว่าไอ้การตั้งเรื่องถูกกล่าวหาเรื่องข้อที่จริงเป็นมายังไงสืบสวนสอบสวนตั้งกรรมการยังไง เขาก็บอกว่าตั้ง
แล้วลงโทษไปแล้วเราก็บอกโอเคแล้วทำไมตัวผู้ร้องหรือทำบัตรสนเท่มาเขาไม่รู้เขาบอกเป็นลงโทษภาคทันเราก็เลยบอกว่า
แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นวินัยร้ายแรงหรือไม่ที่แบบเอาลายเซ็นของชาวบ้านไปปลอมไปใช้เพื่อถอดถอนเขาเนี่ย แต่ทางนี้เขาไม่รู้เขาไม่รู้วันนั้นแหละทั้งที่เรื่องมันเกิดมานานแล้วตั้งแต่ปีหกสิบยันปีหกหกนะครับ ทางอำเภอเขาบอกเขาลงโทษภาคทันไปแล้ว
ฉะนั้นเสร็จเนี่ยเขาจะร้องกันหกสี่หรืออะไรก็ตามพอเขาไปรู้ตรงนั้นเราก็เลยถามว่าโอเคที่เขาติดใจเราไม่อยากให้ชาวบ้านทะเลาะกันไม่ว่าจะ
เป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยหรือกำนันหรือชาวบ้านเนี่ยไม่อยากให้แยกเป็นกลุ่มๆเราฟังความสองด้าน ไปถึงเราก็ต้องการแค่ขั้นตอนการที่ท่านลงโทษท่านบอกมีโทษไหมเขามีผิดไหมมีมูลไหมเขาบอกมีแต่คือภาคทันแต่ข้อโต้แย้งมันขัดกันว่า ครับ
เขาบอกว่ามีการนำเอาเอกสารไปใช้แบบเท็จเอาลายเซ็นแบบเท็จขอดูได้ไหมว่าท่านตั้งเรื่องแบบไหนแล้วผมก็พยายามจะสมมุติกับท่านนายอำเภอว่าสมมุติเนี่ยถ้าเราไม่อยากเราอยากให้ชุมชนมันอยู่กันสงบยุติกันเนี่ยสมมุติว่าเขาทางนี้เขาติดใจว่าสมมุติว่ามีคนไปเผาบ้าน
เราแล้วตำรวจจับได้โทษปรับห้าร้อย ตัวท่านนายอำเภอก็พูดตามเนี่ยมีพยานหลักฐานหมดผมพูดในสื่อได้เลยว่าถ้าก็บอกมันสมมุติไม่ได้สมมุติงี้ไม่ตรงเรื่องจริงผมก็เลยพูดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติมันสมมุติว่า
ท่านพิสูจน์หน่อยได้ไหมว่าเราไม่ได้กล่าวหาผู้ใหญ่เราแค่บอกว่าอย่าให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกัน คือวันคือวันนี้อยากให้อำเภอพิสูจน์ให้ ชัดเจน มากกว่า มากกว่าหยุดแค่ว่าภาคทันไปแล้ว ให้ ชัดว่าไอ้ข้อกล่าวหา เออถ้าภาคทันถ้าเขาผิดแค่ภาคทันก็ต้องมาชี้แจงกับคน กล่าวหาว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณพูดคือไอ้ไอ้การตั้งกำหนดโทษกับ ข้อหามัน อืมอะครับ อืม
คล้องกันไหมแค่นั้นเอง แล้วส่วนที่เขา แจ้งความที่สภ.ท่าวุ้งด้วยใช่ไหมเรื่อง คดีอะไรนะ อ่า คดีปลอมแปลงเอกสารค่ะ ปลอมแปลง เอกสาร จริงๆเนี่ ยเขาเขาเข้าใจผิดเขาชาวบ้านจริงๆเขามีอำนาจทำแต่จริงเนี่ยไอการทำข้อความใดๆถ้าตามคำกล่าวอ้างเขานะว่ามันเป็น เท็จว่าไป ตกลงเป็นเอกเป็นใช้เอกสารเท็จหรือปลอมแปลงอ่า
แต่ไปเป็นการถอดถอนเขาเนี่ยเขาเรียกข้อความเท็จ แจ้งได้แต่ แต่ทีนี้เราให้ความเป็นธรรมทางสองฝ่ายผู้ใหญ่บ้านด้วย ก็คือเราแค่ถามว่า เขาติดใจว่าเขา อันนี้ถือถือว่าแจ้งได้ไหม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคดี อ่า
มารู้วันนั้นว่าไอเนี้ยมันเป็นการลงทันเขาลงไปแล้วไม่มีการบอกเขาหนึ่งสองเนี่ยเขาบอกเฮ้ยคุณเอาเอกสารเราไปใช้เนี่ยมันเป็นวินัยร้ายแรงไหมทำไมโดนแค่นี้เราแค่ให้ชี้แจงตอบกันไม่ได้ก็ตอบสมมุติไม่ได้ไม่ใช่เรื่องจริง ผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าสมมุติคืออะไร เออ อ่าอ่า เอาเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ก็ต้องไปว่า

ทางตำรวจเรื่องเท็จไม่เท็จเอกสารเป็นยังไง แล้วเรื่องหนี้ที่เขาบอกกำนันบอกเอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
บอกยังไงก็ไม่คืนนะที่หักเงินเดือนไปไม่ใช่หนี้ที่หักเงินเดือนไปยังไงก็ไม่คืน คืออย่างนี้เราก็ต้องต้องฟังว่าต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานของตัวเองเนี่ยมายันว่าอันนี้เขาบอกทางนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้กู้ทาง นี้กู้อะไรก็ตามเอาหลักฐาน ครับ

หรือว่าเป็นเหตุเป็นผลไหมที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาชี้แจงมา เขาเขามีสิทธิ์ที่จะกล่าวอ้างแต่ผมพูดตรงนี้ผมก่อนจะจบรายการนะเคสนี้อย่าคิดว่าออกข่าววันนี้แล้วเงียบนะผมบอกแล้วถ้าคำตอบไม่ได้ที่อำเภอผมไป